ในช่วงนี้วันนี้คุณผู้ชมถ้าคุณดูแล้วคุณจะต้องหิวมากขึ้นแน่นอน
เพราะว่าเรามีเรื่องของอาหารรสเด็ดมาฝากคุณผู้ชม
ใครชอบทานกระเพาะปลา แล้วใครชอบทานข้าวผัดปู

แต่ว่าเชฟของเราคนนี้ค่ะเขาทำเป็นแน่นอน
แล้วเขาเป็นเชฟที่อายุยังน้อยอยู่เลยตัวยังนิดเดียวอยู่เลย
เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยเด็ดขนาดไหน

วันนี้จะพาคุณผู้ชมบุกไปถึงแหล่งรวมความอร่อยใจกลางเมืองกันที่สามย่าน
ไปพบกับสุดยอดเชฟหนุ่มกับน้องไก่ชวันวิทย์วงป้อง
ผู้ค้นพบพรสวรรค์ทางด้านการทำอาหารจากความหิว
ฟังไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชม
เพราะมันเกิดจากความหิวล้วน

ต่อยอดฝีมือจนถูกพี่ชายทาบทามให้มาเป็นเชฟมือวางอันดับหนึ่ง
ประจำร้านเหมาเหมากระเพาะป่าหนึ่งเก้าสี่เก้า
และต้องบอกเลยครับว่าใครที่แวะไปลองลิ้มชิมรสเมนูเด็ด
ที่น้องไก่เขาผัดจานต่อจานให้ได้ทานกันอยู่นี้
ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

อย่ารอช้าไปพบกับเขาและร้านเหมากระเพาะป่า
หนึ่งเก้าสี่เก้า กันได้เลยครับ

ยกมาทั้งครัวพ่อครัวเจ้าของร้าน

แน็ตครับเป็นเป็นพี่ชายน้องไกด์ครับ คุณแนท

สิบปีแล้วทำไมพี่ไม่ทำให้น้องทานฮะ แรก
แรกๆผมก็ใช้น้องทำเนี่ยนะครับ อ๋อ

เห็นบอกว่าที่เขาชอบทำเนี่ย

ผมก็ทำอาหารตอนเอ่อประมาณป.
สามปสี่ ปสามปสี่ ปสามปสี่
ทำอาหารไปแล้วเหรอ พวกไข่ดาวไข่เจียว

ข้าวผัดอะไรประมาณนี้ อ๋อคือ

พูดเลยครับแม่อยู่ตรงนี้ฮะ แม่สอน

เปิดร้านโทรศัพท์ตอนนั้น เลิกงานประมาณ อ๋อ
สี่ทุ่ม คุณแม่ต้องทำงาน เราก็เลย ใช่ไหม ใช่ เราก็ต้องดูแลตัวเอง

แล้วคุณพี่คุณพี่เป็นคนเปิดร้านใช่ไหมพี่แน็ต
ใช่ครับผมมาเปิดร้านนี้ครับ
เพราะตอนแรกไปเปิดร้านอยู่ที่อยู่ที่รังสิต
ครับแล้วก็เอ่อพอดีว่าเหมือนเหมือนเพื่อนนะครับ

ตอนแรกขายแต่กระเพาะปลาอย่าง เดียวกับกุ้งอบวุ้นเส้นสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ อ๋ออ่า
ทีนี้พอมันร้านใหญ่ขึ้นเราก็จะขายสองอย่างไม่ได้

ใช่ครับก็ เลย ก็เลยให้ให้น้องเนี่ย คิดสูตรที่เหลือ ก็เลย เพิ่ม อืม ฮะ
ไปดูว่าเวลาเขาขายกระเพาะปลากุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย

สูตรอาหารทั้งหมดก็เป็นสูตรที่น้องไก๊เป็นคนคิดเหรอคะ ใช่ครับ
ใช่ครับ จะมีจะมีของที่แม่คิดอยู่สองอย่าง ก็คือ
กระเพาะปลากระเพาะปลาแล้วก็กุ้งอบ กุ้งอบวุ้นเส้น

เอาล่ะถามหน่อยแล้วกันเพราะว่าไอ้กระเพาะปลาเนี่ย
คือไปกินที่ไหนเขาก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขา

ของเราเนี่ยมันเด็ดตรงไหนกระเพาะปลาเนี่ย
ก็คือตอนเป็นน้ำซุปอะครับ
น้ำซุปจะทำแม่เป็นคนคิดสูตรขึ้นมา
แล้วก็เป็นกระเพาะปลาเนี่ยเราจะล้างแบบสะอาดเลยครับ

กับตัวน้ำซุปของมันเนี่ยน้ำสต๊อกของมัน

มีเคล็ดลับก่อนที่จะมาปรุงเป็นกระเพาะปลาถูกไหม

สาขานี้เปิดมาสามเดือนนะครับ
แต่ว่าถ้าเริ่มเริ่มต้นที่รังสิตอยู่ที่ประมาณน่าจะปีหนึ่งได้แล้วครับ ค่ะอื

อะไรอย่างเงี้ยครับ จนได้แบบว่าแม่ พา ใช่ครับ แม่พากินกระเพาะปลาอยู่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับกินกินอย่าง เดียวเลยครับคือกินจนท้องอืดอะครับ เออ สูตรที่ มาลงตัว ค่ะเดือนหนึ่งนี่กินกระเพาะปลาอย่างเดียวเลย จน น่าจะเป็นกระเพาะปลาอยู่แล้วตระเวน
ท้องอืด อ่าใช่ใช่ก็เพราะปลาบางทีมันกินไปมันอาจจะอืด กินเยอะไปนะ ใช่มันมันกินแล้ว ใช่มันมันจุกอะครับ แต่ว่าเราก็ได้เป็นสูตรเด็ด
เคล็ดลับของเราเองเป็นสูตรของครอบครัวเรา

ของที่นี่ก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นหรือเปล่า ใช่ไหมเอาลองลองเปิดน้องไปลองลองเปิด โอ้โห ขออนุญาตเปิดนะ กุ้งอบวุ้นเส้นอู้ สุดยอดกุ้งตัวใหญ่มากนี่คุณผู้ชมดูนะ

อันนี้เป็นกุ้งเป็นกุ้งแชบ๊วยอะครับกุ้งแชบ๊วย

แล้วเราต้องมีแบบสูตรในการทำยังไงบ้าง
กุ้งอบวุ้นเส้นจริงมันมีหลายสูตรเหมือนกันนะ

อันนี้เดี๋ยวต้องถามน้องน้องไกด์เลยครับ

อันนี้จะผัดด้วยกระทะครับ

ก็คือถ้าผัดด้วยกระทะมันก็จะหอม

นี่ทำแบบนี้คือวิธีการผัดก่อน
ผัดให้มันเข้ากันให้มันได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศจริง

วุ้นเส้นของเราเนี่ยต้องไปหมักต้องไปทำอะไรก่อนไหม
ใส่ซอสครับน้ำซอสที่ปรุงมาเรียบร้อย อ๋อ

ค่อยไปอบแล้วก็นี่นี่ขึ้นช่ายพลาดไม่ได้

เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้ว

จะบอกว่ามันไม่ได้มีแต่กุ้งอบวุ้นเส้นข้างในมีหมู

มีมันหมูเนี่ยมันช่วยให้มีกลิ่นหอม
มีรสชาติที่มันเข้มข้นขึ้นถูกไหม

คือคือวุ้นเส้นเวลาน้องไกด์ผัด
น้องไก๊จะผัดให้มันเป็นผัดไฟแดง
ครับ แล้วมันจะเป็นกลิ่นคั่วกระทะหอม

ดังนั้นมันจึงมีสองสองสองกลิ่นนะครับ
รวมกันก็คือกลิ่นกลิ่นหอมแบบผัดด้วย
แล้วก็กลิ่นของการอบซอสด้วย

ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ครับอันนี้ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็ได้หรือว่าจะเป็นจิโชก็ได้

ได้เวลาแหม่กำลังเที่ยงเลยคุณค่ะ

ซูมไปที่ปากของน้องใบตองเลยนะฮะ

เวลากินเข้าไปฮะน้องใบตอง

อันนี้จะขายตอนแรกครับแบบ

แต่ว่าหลังคนจะมาสั่งกุ้งอบวุ้นเส้น

เวลาเราเคี้ยวมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นจมูก อะ งั้น

ฟังดูมันง่ายแต่ของเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไง

ของหอมใหญ่ คือเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อปู
ถ้าปูสดมันจะหวานอยู่แล้ว หวานอยู่แล้ว
ใส่เนยแล้วก็หอมใหญ่ อ๋อแปลว่าข้าวผัดก็จะมีกลิ่นหอมเนย

แล้วก็พี่เขาก็พาไปกินที่อื่นบ้าง
ผมก็ลองกลับมาทำดูลองคิดดู
คือค่อยลองทำแล้วก็ให้พี่ทาน

แล้วก็ลองไปเรื่อย มันตอนแรกจริง ๆ แล้ว
ข้าวผัดปูเป็นเมนูที่ที่ร้านผมอะ
ไม่อยากขายที่สุดเลย เพราะทำไม่อร่อย มันทำยาก เพราะ มันทำยาก

คือเนี่ยข้าวผัดปูจริงมันต้องแห้งนะ

คือน้องไก๊เนี่ยเป็นเชฟของร้าน
แล้วน้องแบ่งเวลายังไงกับเรื่องของการเรียน
เพราะว่าเราเรียนอยู่ใช่ไหมอายุสิบเจ็ดแล้ว

จะเข้ามหาลัยแล้วเราแบ่งเวลายังไงบ้าง

ก็คือเว้นเวลาให้วันจันทร์ไปเรียน

ใช่แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะ
เข้าร้านประมาณสี่โมงครับ ค่ะ

เลิกเรียนสี่โมงมาเข้าร้านแล้ว
มาเป็นเชฟมาทำอาหารมาปรุงเองเลย

โอ้โหคุณพี่ชนะเขาอร่อยมากเลยน้องกาย
กับเมนูที่น้องไก๊ทำมา

สักเมนูหนึ่ง ไข่เจียวยังทำไม่ได้เลย

ฝากร้านหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนมีกี่สาขาแล้วเปิดกี่โมงคะ
เข้าได้ทั้งสองเส้นนะครับอยู่หลังสวนหลวงสแควร์นะครับ
เวลาเปิดก็เปิดตั้งแต่ตอนสี่ สี่โมงเย็นนะครับถึงห้าทุ่ม
เปิดทุกวันนะครับไม่ไม่เว้นวันหยุดตรุษจีนก็เปิดนะครับ สามารถสั่งได้ ค่ะ
ไปลองสั่งกันดูเพราะผมเหมาะมากเลยนะสำหรับตรุษจีน
คุณดูดิมีอะไรบ้างกุ้งอบวุ้นเส้น ใช่กระเพาะปลาข้าวผัดปู
อันนี้คืออะไร อันนี้ผัดหมี่ฮ่องกงครับ ผัดหมี่ฮ่องกง ใส่ปูเพียบเลยดูดูดูดู มีแต่ปูทั้งนั้นเลย โอ้โห สุดยอด
ลองไปทานกันดูหมายเลขโทรศัพท์อีกสักทีเผื่อคุณผู้ชมฟังไม่ทัน ครับ
แปดเก้า ครับ สี่แปดห้า ห้าห้าห้าหก นะครับสามารถโทรมาได้ โทรไปได้ ถามว่าร้านอยู่ตรงไหน หรือว่าจะโทรส่งโทรสั่งอะไรก็ได้ ได้ครับ
อยากจะสนใจโทรไปสั่งก็ติดต่อกันไปได้เลยนะวันนี้ขอบคุณคุณแน็ตกับน้องไก๊
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอร่อยมากๆเลย
ที่ฝีมือเด็ดจริงโหคอนเฟิร์มเลยว่าอร่อยจริงอยากให้ไปลองดูนะจ๊ะ